คุณผู้ชมวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง
พวกเราไปลอยกระทงกันไหมคะ หลาย พื้นที่ หลายพื้นที่เตรียมจัดงานลอยกระทงแล้วนะคะ เอานึกว่า จะเอาให้จบสักเพลงนี้เลยไหม
วันพรุ่งนี้ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ซึ่งเป็นวันตรงกับวันฮาโลวีนของฝรั่งเขาใช่ไหมคะนี่ค่ะ
เริ่มต้นดูที่เชียงใหม่ก่อนเลยนะคะหลายสถานที่พร้อมใจการประดับตกแต่งโคม
เพื่อที่จะสืบสารต้อนรับประเพณียี่เป็งนะคะที่จะมีขึ้นในวันที่พรุ่งนี้ก็คือ สามสิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ
โดยที่วัดเจดีหลวงวรวิหารอำเภอเมืองเจียงใหม่เนี่ยได้มีการนำโคมล้านนาหลากสี
แขวนประดับไว้บริเวณหน้าองค์พระเจดีหลวงซึ่งเป็นองค์เจดีเก่าแก่อายุกว่าหกร้อยยี่สิบแปดปี
มีนักท่องเที่ยวพากันไปชมแล้วก็ถ่ายภาพแชะภาพเอาไปอวดกันในโลกโซเชียลแบบนี้ค่ะโอ้ยสวยนะ
พร้อมกับร่วมบูชาโคมค่ะนำไปแขวนถวายองค์พระเจดีเพื่อความเป็นสิริมงคล
ส่วนอีกหนึ่งจุดค่ะตรงนี้ก็เขาบอกว่าจัดกันทุกปีเหมือนกัน
หนองบัวพระเจ้าหลวงอำเภอดอยสะเก็ดนะคะจัดยิ่งใหญ่ทุกปี
เจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลเชิงดอยนำโคมล้านนากว่า ห้าพัน ลูก
แล้วก็ผังปะติ๊ดคืออะไรรู้ไหม ผังปะติ๊ดถ้วยประทีบ
อีกกว่า ห้าพัน ดวงค่ะจัดเตรียมเพื่อใช้เป็นจุดถวายพุทธบูชาในคืนยี่เป็ง
รวมทั้งยังมีการปล่อยโคมลอยอีก ห้าพัน ลูกให้กับนักท่องเที่ยวได้ชมความงามอีกด้วยนะคะ
สวยนะคุณ สวยมากนะคะนานครั้งจะได้เห็นแบบนี้ปีหนึ่งมีครั้ง
นะคะไปกันที่จังหวัดต้นตำรับเรื่องของการลอยกระทงเลยที่ไหนฮะ
สุโขทัยป่ะ ครับ สุโขทัยค่ะนักท่องเที่ยวแห่แหนไปงานประเพณีลอยกระทงของจังหวัดนะคะ
เผาเทียนเล่นไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยงานค่ะจัดแบบย้อนอดีตไปกว่า เจ็ดร้อย ปี
สร้างความประทับใจให้แก่คนที่เขาไปดูนะเพราะงานมันยิ่งใหญ่อลังการมาก
โดยเฉพาะบริเวณตลาดแลกเบี้ยได้มีการจำลองบรรยากาศการซื้อขายตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมได้มีการจำลองบรรยากาศการซื้อขายสินค้าโดยใช้เบี้ยหอย
จำได้ไหมเมื่อก่อนเราไม่ได้ใช้เงินนะเราใช้เบี้ยหอยแบบนี้ใช่และเงินพดด้วงแทนเงินสด
ของสุโขทัย สุโขทัยนะคะซึ่งแม่ค้าในตลาดแลกเบี้ยจะสวมชุดไทยอย่างสวยงาม
เรียกลูกค้าสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก

มาเป็นอายุทยาและเป็นธนบุรีและเรารัตนโกศิลป์

หลังจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตในไร่
ออกไปหาเก็บใบข้าวโพดกับดอก

มาตัดเป็นรูปทรงต่าง
เอาใบข้าวโพดไปย้อมสีก่อน

เป็นกรีบดอกแล้วก็เอาไปติดกับเปลือกมะพร้าวทำเป็นกระทงรูปแบบต่าง
สีสันสวยงามนะฮะแล้วก็มีการทำกระทงใบข้าวโพดรูปแบบต่าง
กระทงรูปดาวกระทงรูปหัวใจรูปโขงต่างเนี่ย
แล้วก็เอาไปวางขายอยู่หน้าบ้านนี่ฮะราคาก็หกสิบบาท
อันเล็กอันใหญ่หรือว่าใครไปเป็นครอบครัวก็อันใหญ่ไปแล้วกัน
หนึ่งร้อยสามสิบบาทแล้วก็ไปลอยอันนี้มันก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ลอยไปก็ย่อยสลายกันไปเพราะเป็นวัสดุธรรมชาตินะครับ
ปิดท้ายค่ะ ปิดท้ายกันที่อ่างทองครับบรรยากาศการขายกระทงเนี่ย
รวมทั้งที่ใช้ จากการประดิษฐ์กระทงเนี่ยนะครับ
ในงานตลาดเกษตรสุวพันธ์เมืองทองบรรยากาศคึกคักทีเดียวครับ
แม่ค้ารวมอุปกรณ์ทำกระทงธรรมชาตินะครับต้นกล้วยใบตอง
ดอกไม้รวมใส่ถุงจัดเป็นชุดขายครับโอ้ถูกนะทุกอย่างสิบบาทครับ
นะฮะเพื่อให้ชาวบ้านเลือกซื้อไปทำกระทงเองกับญาติญาติพี่น้องนะครับ
จากปีนี้เนี่ยราคาวัสดุทำกระทงเนี่ยมันราคาไม่แพงครับ
ใครจะไปลอยกระทงที่ไหนอย่างไรส่งมาบอกได้นะฮะหน้าจอแล้วก็ในไลฟ์ของเราด้วย
แล้วถ้าเกิดขาดคู่บอกได้ไหม ค่ะ บอกได้ นี่ไงว่างอยู่สามคนเลย
ว่างเหรอ แน่ใจนะ ว่างอยู่ว่างอยู่นะครับ